ใหม่ ให้เยอะ อุ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะคะมันต้องต่างไงมันต้องไม่เหมือนมันต้องเด่นกว่า เหมือนแบบเป็นหวัดอยู่หรือเปล่าคะ คุณพี่ กินลูกชิ้นมา มันอิ่ม
มันจะ กดจะไหลย้อน จุกอยู่อย่างนี้

วันนี้เรา เดี๋ยวขอดื่มน้ำสิงก่อนให้คอมัน

เรื่องสพขอให้บอก ยังไม่ต้อง
ว่าคุณมดดำก็มีขนหน้าแข้งใครอยู่ในท้องนะคะ

ผ่าไม่ได้ขนหน้าแข้งลูกค้าทั้งนั้น วันนี้
มาดูข่าวนี้เมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมค่ะ

ของธนาคารกรุงเทพนะคะสาขากรุงเทพกีธา
ตรงโลตัสกรุงเทพกีธาค่ะท่านผู้ชม
เป็นโจรกรุงแสบยาเย้ยกะบินเมือง

กบินเมืองคือกฎหมายนะฮะ
แบงค์บัวหลวงหน้าห้างโลตัสสาขากรุงเทพกรีธา

แล้วก็นี่คือผู้ที่คนที่เห็น

พยานระบุว่าเห็นคนร้ายรูปร่างทวม

ขึ้นจักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตีสามสี่สิบของเมื่อคืนนะคะ
ที่สนประเวทรับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายวางระเบิด
แขวงสะพานสูงที่เขตประเวท

พร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เจ้าหน้าที่กลุ่มเก็บเงินเก็บกู้แล้วก็ตรวจพิสูจนระเบิดไปไปที่เกิดเหตุ
เนี่ยก็เจอ รัศมีการแตกกระจายเนี่ยนะคะถึง ห้าสิบ เมตรเลยทีเดียวรปภบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามนะคะมาเป็นพยานเนี่ยก็ให้การว่าได้ยินเสียงระเบิดก็รีบวิ่งมาดู โอ้โหดูสิ

ป้ายทะเบียนแล่นฟีดออกไป

นำถังดับเพลิงมาฉีดดับไฟแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และขณะนั้นนะคะคนที่อีกคนนึงก็คือเป็นยามนอนอยู่ข้างหลัง

ได้ยินเสียงระเบิดแล้วก็วิ่งออกมาดูก็คงมีคนเห็นเยอะ

ไม่ได้เป็นยามที่แบบว่าเดินวุ่นวายอย่างนี้

ดำคาดว่าเป็นกล่องนิรภัยเนี่ยนะฮะ

ท่านเป็นพบชนท่านไปทุกงานแน่

เหตุด่วนอะไรก็จะต้องรีบมีชื่อของท่านอยู่
ก็ท่านก็ไปร่วมตรวจด้วยเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วออกมาแถลงข่าวว่า
จากการตรวจสอบชิ้นส่วนวัตถุระเบิดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
คาดว่าน่าจะเป็นซีโฟแรงดันสูง

ก็สองขีดเองเนอะสองขีดสองร้อยกรัม

ชื่อว่าคนร้ายนั้นหวังผลต่อทรัพย์มากกว่า

สังเกตจากแผนประทุศกรรมคือ

ได้ผลแล้วก็ทำลายสิ่งกีดขวางได้ง่าย
แต่เขาก็ต้องรู้นะว่าระเบิดนี้ไม่ทำลายไอ้กล่องใส่เงิน

ไม่มีนี่ก็ไม่ธรรมดา กล่องนี้มันจะยังอยู่

ตอนนี้อยู่ในการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จากสถานที่ใกล้เคียงด้วยนะคะเดี๋ยวคงจะจับได้เพราะว่า

ใช่แต่ที่แน่คนนี้โดนจับได้
แล้วล่ะโดนโทษคุกแปดปีระเบิดเหมือนกัน
นี่ ลุงวัฒนานะครับบึ้มโรงพยาบาลพระมงกุฎนะฮะ
ตอนนี้แกสารภาพก็เลยมีการลดโทษครึ่งหนึ่งนะฮะ
สารชั้นต้นนะฮะสั่งจำคุก แปด ปีนะครับวัฒนาภูมิเรศ
อดีตวิศวกรนะครับที่กฟภมือบึ้มโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
คนเจ็บ ปรับนะฮะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
ในคดีมีวัตถุระเบิดนะฮะและประกอบระเบิดแสวงเครื่อง
จำเลยรับสารภาพว่าเหลือจำคุกสี่ปีปรับเก้าร้อย
เจ็ดสิบห้าบาท อืม ฮะจากแปดลดไปอีกเหรอ คุณ
เหลือสี่ปีนะครับเอ๊ะทำไมถึงถึงลดเหลือแค่เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
สารภาพรับสารภาพก็ลดโทษลงมาอีกอย่างนี้เหรอ ถ้าเต็ม
ถ้าเต็มนี่คือแปดใช่ไหมคะ

สารนัดสอบคำให้การจำเลยสองคดีนะครับ
กรณีเมื่อวันที่ สิบสอง กันยาที่ผ่านมา
พนักงานอายการฝ่ายคดีอาญาสามเนี่ยนะฮะเป็นโจทยื่นฟ้อง
นายวัฒนาภูมิเรศอดีตวิศวกรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
เป็นจำเลยรวมสองคดีด้วยกันนะครับในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ทำให้เกิดระเบิดทำให้เสียทรัพย์พกพาวุฒิระเบิดไปในที่สาธารณะนะครับ
และความผิดตามพรบอาวุธปืนพรบสิ่งเทียมอาวุธปืนพรบควบคุมยุทธภัณฑ์และข้อหาอื่นๆอีกด้วย
นะครับ อัยการโจทก์นะฮะได้มีการบรรยายฟ้องสรุปนะครับบอกว่าเมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หกสิบ
จำเลยได้ประกอบระเบิดแสวงเครื่องชนิดจุดประทุด้วยไฟฟ้าหรือเรียกว่าไปป์บอม
โดยมีตะปูเข็มเป็นสะเก็ดระเบิดใส่ไว้ในแจกันดอกไม้พลาสติกหนึ่งลูก
เมื่อเกิดระเบิดนะฮะจะทำอันตรายต่อร่างกายบาดเจ็บชีวิตนะฮะแล้วก็ทำลายทรัพย์สินได้ในรัศมี ห้าถึงสิบ เมตร
จากนั้นได้นำใจกันดอกไม้ที่ใส่ระเบิดเนี่ยไปติดไว้ที่บนผนังนะครับ

แล้วเปิดสวิตช์ทำให้วงจรระเบิดทำงานเป็นผลสำเร็จ
แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายทั้งทหารแล้วก็พลเรือนรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน
นอกจากนี้นะฮะยังทำให้กล้องวงจรปิดและอุปกรณ์อื่นๆของโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ย
ได้รับความเสียหายรวมแล้วนะฮะล้านสอง แต่แต่แต่ปรับปรับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ลดให้สารภาพแล้วลดให้ทุก ไม่รู้แต่ว่าเขาเสียหายในล้านสอง
ส่วนอีกคดีนะครับพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาสามนะครับได้มีการยื่นฟ้องนายวัฒนานะครับในฐาน ความผิด
ทำแล้วก็มีวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ไว้ในครอบครอง
มียุติพันธ์นะครับแล้วก็เขาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยนะฮะคือตอนนี้นะครับโดนสองคดี
ฐานประกอบทำแล้วก็มีวัตถุระเบิดจำคุกสี่ปี
มีเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองปรับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
จำเลยสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสี่ปี ตอนนี้เหลือแค่สี่ปีกับปรับร้อยกว่าบาทนี่แหละ อืม แต่ผมผมกำลังสงสัยว่า เหมือนที่คุณชูวิทย์เคยบอกไงสารภาพอย่างนี้ปฏิเสธ
เท่านี้คือมันจะมีมีการลดลดให้ ตาม แต่ผม สงสัยว่าไอ้ความเสียหายที่เสียหาย

สองเนี่ยเขาต้องจ่ายหรือเปล่าไง ต้องจ่ายไหม ก็ดูคำคำพิพากษาสิ อันนี้อันนี้เขา
อันนี้คืออันนี้คือสุดแล้วเหรออายการจะไม่ฟ้องต่อใช่ไหม
ไปอยู่ที่บ้านเมืองจะฟ้องหรือเปล่าหมายถึงคนที่เป็นโจทย์คือบ้านเมือง

หมายความว่าคือตัวตัวตะลุงคนนี้เขาจะต้องอุทธรณ์ไหมใช่ไหม
ถ้าเขาอยากอุทธรณ์ว่ามันเยอะไปไหมอะไรอย่างนี้เราว่าถ้าสี่ปี
ว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมนู่นนี่นั่นอะไรของเขาเนี่ย

อุทธรณ์ เขาสารภาพไปแล้ว เพราะว่ามันสารภาพ
เกิดกับคำพิพากษาขึ้นมา

ว่าถ้าขั้นต่อไป ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะ โอเค ไม่มีนะ อีกหนึ่งข่าวค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการปลอมแปลง
พอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ของผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

หลอกใบ้หวยตุ๋นเงินเหยื่ออีกนะคะ

จากการจับกลุ่มเนี่ยสืบเนื่องมาจากว่า
นายสมศักดิ์สุขมั่นอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
ก็ผู้ต้องหารายนี้มีพฤติกรรมช่อกงประชาชน

อ้างตัวเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็โพสต์ข้อความเชิญชวนผู้ชื่นชอบ

สมัครเป็นสมาชิกติดตามเพจเฟซบุ๊กดังกล่าวนี่แหละค่ะ
อ้างว่าจะมีการโพสต์
ประกาศเลขล็อกจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นเลขท้ายสองตัวแล้วก็สามตัว

ก่อนที่จะมีการประกาศทายผลเลขรางวัลแต่ละงวดนะคะ
พร้อมกับเรียกรับเงินเก็บค่าสมาชิก
สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกก็รายละ สามหมื่น บาทนะคะ

จากการสอบสวนนายสมศักดิ์ก็ให้การรับสารภาพว่า

โดยทำมาตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนปี ห้าเก้า ที่ผ่านมาค่ะ

ใช่เอาผ่านมาเป็นปีแล้วดูสิ

โดยที่มาของตัวเลขนั้นก็จะใช้หลักวิธีการคาดเดาจากหนังสือสูตรใบ้หวย

คุณผู้ชมมาโพสต์ให้แล้วก็มาหลอกกับผู้เสียหาย
เพื่อให้ยอมเสียเงินสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกตัวเองก็จะได้เงินไง

ห้าสิบเจ้าอะ คือ นั่นแหละ แล้วคนก็มีหวัง
ถูกทุกคนก็จะเข้าใจแบบนั้น มันต้องมีคนถูกอะใช่ไหมล่ะ

เขาเป็นแผ่นเราไม่ซื้อเป็นชุดเขาไม่มีขาย
แต่จริงพอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาก็เตือน
อยากจะประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนให้ได้รับทราบกัน

ว่าหากมีผู้ใดอ้างว่ามีเลขเด็ดในแต่ละงวดเป็นเลขที่ถูกล็อกขึ้นมา

เนื่องจากกระบวนการออกเลขรางวัลของกองสลาก
แต่ละงวดนั้นเนี่ยมีความโปร่งใสแล้วก็มีขั้นตอน

อย่าไปฟังใครขอให้ฟังเราเท่านั้น

ไม่แต่ละเลขที่ออกมาเนี่ยเขาได้รับมาตรฐานสากลค่ะ

ที่จะมีการล็อกเลขรางวัลล่วงหน้า
ตามที่เป็นข่าวออกไปแบบนั้น

เราก็ต้องเชื่อในเตางอยของเรา

มันเป็นวิถีชาวบ้านนะเนอะเรื่องบางเรื่องนะ เลขคุณยายที่หลงเข้าไป
เห็นวันก็ดังอยู่นะคะ ใช่ไหม ป่าทับลาน

ที่ว่ามีคนบอกว่ามานี่สิมาหาฉันสิ
แล้วก็มีคนพูดกับแกตลอดเวลา

แต่คุณยายเข้าหลงเข้าไปเสร็จปุ๊บ
มีคนใส่ชุดเขียว ชุดไทยเป็นชุดไทยมานี่แล้ว ไม่รู้ใส่ผ้าสิ้นสีเขียว มานี่สิ ทำไมต้องเขียว

เสร็จปุ๊บก็เข้าไปอยู่ในพาไปอยู่ในกระต๊อบแล้วก็เออแล้วก็
มีเป็นคนชุดขาวมาพัดให้

เสร็จปุ๊บพอตื่นเช้าขึ้นมานอน

ยายบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะกลับแล้วนะพาไปส่งหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็แบบพาไป
แล้วยายก็เลยเดินออกมาวนแล้วก็มาเจอทางออก

อย่าเสียงดังไปเพราะได้ยินเสียงคนตะโกนเรียก

ศูนย์เจ็ดสอง ตอนที่ยายจะเดินออกจากป่าไปอะเขาตะโกนว่า ศูนย์เจ็ดสอง เอ๊ะทำไมผม
เขามีการตะโกนบอกแล้วบ๊ายบายบอกคุณ
เหมือนให้เสียงแบบค่อยหายไปเฟสไปเหมือนเราอยู่ในป่าแล้ว
นี่ก็นี่หนังแล้วเทวดาแล้วแหมมีเสียงเฟส
แบบ ออกซีน ไม่จริงจริง นี่คุณยายเล่ามาแบบนี้
แต่เลขแบบนี้ถ้าบอกกันมันจะเคลื่อน
แต่ผมทำไมเมื่อกี้ผมไม่คิดถึงแต่เลขเจ็ดศูนย์สี่ก็ไม่รู้

แต่ตอนนี้นะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมีข่าวอื่นอีกนะฮะแต่ตอนนี้มาดูกันอันนี้ก่อนค่ะ
เชิญเที่ยวงานมหัศจรรย์ฟาร์มเกษตรสุรินทร์
พบความหัศจรรย์ที่รวบรวมจากจังหวัดสุรินทร์มาไว้ที่งานนี้งานเดียว
ทั้งชมช็อปชิมแล้วก็แชะด้วยตลอดทั้งงานนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกชมนี่
นิทัศกาลโครงการในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ
หรือการแสดงวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
แล้วก็มีเลือกซื้อโครงการ โครงการในพระดำริ แล้วก็ผลิตผลจากการเกษตรของโครงการเกษตรอาทิตยาธร
สินค้าผลิตภัณฑ์ของดีเมืองสุรินทร์มากกว่า สามสิบ ร้านค้า เช่น ผ้าไหมพื้นเมืองเครื่องเงินแล้วก็อาหารท้องถิ่นนะคะ อืมอืมอืม
ถ่ายภาพนี่คือแชะนะคะทุ่งทานตะวันที่ยกมาไว้ในศูนย์การค้า
วิถีชีวิตการเกษตรและมุมถ่ายภาพสวยอีกมากมาย
อย่าพลาดนะคะพบกันที่งานมหัศจรรย์ฟาร์มเกษตรสุรินทร์ สิบสี่ถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้า
มีแล้วนะคะมีแล้ววันนี้เลยนะคะ

ถูก ข้าวเลย ข้าว

นี่ทกสุรีเข้าแล้วเข้าเอเชียแล้วทกสุรี
เป็นชื่อพายุ พายุพายุพายุ ทกทกทก เออภาษาเกาหลี พายุ อะไรนะครกเหรอ ทก
ว่านกอินซี เดี๋ยวเดี๋ยวผิดโดนด่าช่วง นี่โอ้โห เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
หมูนี่พลาดบ่อย อ้าวกลับมาข่าวใส่ไข่

ไทยตอนบนฝนเพิ่มฉ่ำ

เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือตอนล่างด้วย
อีสานตะวันออกภาคใต้อันดามันอ่าวไทยตอนบน
คลื่นสูงนะสองถึงสามเมตรนะ

ถ้าจะไปเวียดนามก็ระวังพายุโซนร้อนทกซูริ

กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการรายงานสภาวะอากาศนะครับ
ลักษณะทั่วไปว่าพายุโซนร้อนทกสุรี

หรือที่รัติจูดนะครับ สิบหกจุดหนึ่ง องศา
นี่ไงแล้วก็มีลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสองจุดสาม องศาตะวันออกมีความเร็ว
ลมนะฮะสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมียนมา
กำลังเคลื่อนตัวนะฮะทางที่ตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อย

คาดว่าพายุนี้นะครับจะเคลื่อนตัวนะครับผ่านอ่าวตังเกียนะครับ
แล้วก็ขึ้นฝั่งบริเวณเมืองวินต์นะครับ
ประเทศเวียดนามนะฮะในวันที่สิบห้านะฮะโดยจะอ่อนกำลังลงนะครับ
แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะเช่นนี้ทำให้ไทยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็มีฝนตกหนักถึงมากนะฮะในบางแห่งบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
ภาคตะวันออกก็ทุกทั้งประเทศนั่นแหละ ค่ะ
ฉันอ่านแล้วฉันก็ว่า ทุกภาค จะเขียนมาทำไมเนี่ย ผมไม่เข้าใจเนี่ยคุณจะเขียนมา
บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางนะฮะภาคตะวันออก
ภาคใต้ ภาคตะวันตกมีไหม ภาคตะวันตกไม่มีมีไหม
เราเราไม่มีภาคตะวันตกประเทศเราไม่ถือว่าเป็นตะวันแต่อยู่ฝั่งตะวันตก
ทั้งประเทศยกเว้นภาคตะวันตกแล้วกัน ถือว่าเป็น

เวลาจะเดินเรือก็ต้องระวังด้วยนะฮะช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กันยา

นี้เราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีหนึ่งนะคะอีกหนึ่ง
เรื่องโทรมาเล่าให้ฟังนะคะ

วันที่หนึ่งตุลานี้คนจนก็ได้รูดปื๊ดแล้วนะคะ

เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะนายสมชัยสัจพงศ์ปลัดกระทรวงการคลัง
ก็เปิดเผยในวันที่ สิบห้า กันยายนคือวันนี้เนี่ยนะคะกรมบัญชีกลางจะเปิด
ผลตรวจสอบผู้ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
จากจำนวนที่ลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยนะคะ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนคนก็ผลปรากฏว่า
มีประชาชนผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ สิบเอ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คน
โดยเหตุผลหลักที่ถูกตัดสิทธิ์ก็คือว่ามีทรัพย์สินที่ดินเกินกว่าที่กำหนดก็คือ หนึ่งจุดหก ล้านคน
เงินฝากเกินกว่า หนึ่งแสน บาทจำนวน หกแสนแปดหมื่น ราย และมีรายได้เกินกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีจำนวน สี่แสน รายค่ะ
นี่นี่เป็นตัวอย่างนะคะ โดยสามารถรับบัตรสวัสดิการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไป
และจะเริ่มใช้วันที่ หนึ่ง ตุลาเป็นวันแรกนะคะ ส่วนอีกหลาย ๆ กรณีก็มีคนบอกว่าเนี่ยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
ปริญญาปริญญาเอกค่ะหรือว่าดรก็ลงทะเบียนเอาไว้ห้าร้อยคนจากการตรวจสอบเขาบอกอย่างนั้น
ก็จากการตรวจสอบก็โทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลจำนวน หนึ่งร้อย คน พบว่าสำเร็จการศึกษาปริญญาเอกเพียง ห้า คน
หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น นอกเหนือจากนั้นบอกเหตุผลว่าก็เขียนลงไปเล่นๆ เขียนไปกวนๆ อย่างนั้นเอง
คุณคะมันสนุกตรงไหนคะ เขาบอกว่าอย่างนั้นคือต้องให้มานั่งเช็คกันอีกนะมันเสียเวลากัน
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนที่รายได้น้อยเขาจะได้ประโยชน์ ใช่ถูกต้องเลยนะคะ เดี๋ยว
หยิกเลยบ้า เดี๋ยวหยิกเลยมาบอกเออ
เมื่อกี้มีคนส่งมาบอกผ้ายันอาแปะดีไหม คืออะไรอะ
พอดีเราออกในรายการมูไนท์ไป ไม่ไม่ก่อนหน้านั้น อ้าวงดไปนี่เมื่อคืน
ก่อนนั้นอาแปะเนี่ยนะครับเป็นผ้ายันของอาแปะโง้กิมโคย
แล้วคือผ้ายันเอาไว้ทำอะไรคะ เป็นอาแปะท่านหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยเก่งมาก
แล้วก็เป็นเจ้าสัวใหญ่ทุกคนในสมัยก่อนที่วันนี้รวยกัน
ก็จะมีผ้ายันของอาแปะนี่แหละประดับอยู่ในบ้านแล้วก็บูชาอยู่ในบ้าน
แล้วก็จะเป็นคนวางรากฐานวางฮวงจุ้ยให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งที่ทุกวันนี้
มี แบบมีทุกอย่าง ทรัพย์สินทั้งประเทศ ทรัพย์สินทั้งประเทศนั่นแหละ
แล้วก็จะมีคนเคารพนับถือเวลาไปขออะไรก็จะได้
ยังมีชีวิตอยู่ไหม ไปแล้วไปแล้วแต่ว่า หลายคนก็เลยตามหาผ้ายัน
แค่แค่รูปภาพรูปถ่ายภาพอาแปะ ราคานี่โอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะ
แค่รูปภาพเนี่ยซึ่งยังไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไร
กาก็คือเป็นหนึ่งหนึ่งกากอไก่กอไก่หนึ่งกาหนึ่งกากับสิบกาก็จะเป็นเป็นเป็นกาเป็น
กา เครื่องหมายอ๋อเหรอ

พูดแล้วงงไงโอ้คือหลายคนก็จะตามหา
ของหนูมีอีกานะ

เดี๋ยวไม่แล้วเวลาแล้วเวลามีแล้ว
หลายคนเขาก็อยากรู้ไงว่าแบบเอ้ยถ้าสมมุติเรามีผ้ายันอันนี้แล้วเนี่ย
เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองไหมเหมือนเจ้าสัวใหญ่ไหม

ผมก็ไม่รู้นะ ก็มีพี่หนุ่มมีนานยังมีนาน
ก็มีก็มีก็มีสักพักแล้วล่ะ เขาก็รวย
ไม่ก็มีตอนที่ไปออกรายการผมก็ไปหาเช่ามาบูชา
ให้เช่าด้วย ใช่ใช่แพงนะแพงเหมือนกันแต่ก็ดีอะ อืมแต่ พอพี่หนุ่มเล่าเนี่ยเราจะ

ล่าสุดผู้บริหารบาร์บีคิวพลาซ่าทุ่มงบจัดหนัก
สั่งตัดชุดมัสคอตชุดใหม่ผลิต

เพื่อให้บาร์บีกอนได้มีชุดที่ใส่สบายเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ
ดูสนุกสนานและสามารถทำหน้าที่เป็นตัวแทนของบาร์บีคิวพลาซ่า
ในการเข้าหาคนได้เป็นอย่างดีค่ะ
มันเลิศเลยไหนลองไปดูซิลองไปดูซิ
一番最初に。
今のゴンちゃんを見せてもらった時に、あの可愛い。
動されていたと思うので、ちょっと。
疲れてるように思って、おばあちゃんちょっと疲
กันบาร์บีคอนจะเหนื่อยปรับโฉมเลย น่ารักมากเลยแต่ดูจากคลิปนี้นี่ต้องบอก
คนผลิตเขาก็ประนีตบรรจงมากเลยนะคะ
ชุดมัสคอตดีดูจากคลิปนี้พี่ก้อนดูดีใจสุดนะคะที่ได้ชุดใหม่นะ
กลับมาก็จะได้มาทำภารกิจดีให้คนมีความสุขสมกับตำแหน่ง
สิคะคุณค่ะเขายืนเด่นเป็นสง่าอยู่ข้างหน้าร้านกันเลยทีเดียว
ก็ไปติดตามรายละเอียดภารกิจดีเพื่อความสุขของผู้คนกัน่ ได้เพิ่มเติมนะคะนี
รักนะดูสิ มาทั้งทีต้องแจกซะหน่อยวันนี้นะครับ
พี่ก้อนเข้ามาแจกเลยนะครับ gift voucher นะฮะสิบรางวัลเพียงแต่นะครับ
ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับกันว่าอยากให้พี่ก้อนเนี่ยไปทำภารกิจดีๆอะไรเพื่อสังคมบ้างนะครับ
พร้อมกับแฮชแท็กเบอร์โทรสิบข้อความที่โดนใจนะครับสำหรับทีมงานนะฮะ
ถูกใจทีมงานนะรับไปเลยคิดว่าเชิดชุดสามสิบ
ยังเจ๋งนะฮะนี่เลือกได้ทั้งชุดหมูห้าร้อยเก้าสิบเก้า
หรือจะเป็นชุดเนื้อ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ
คือเอาไปทานกันได้เลยหนึ่งรางวัลประกาศรายชื่อผู้โชคดี

กาคือตรงไหนชี้ดิ คว่ำหน่อยคว่ำหน่อย คือกา

อ๋อนั่นคือกา สองกาสามกาสี่กาหนึ่งคือหนึ่งอันเขาเรียกหนึ่งหนึ่งยันหนึ่งเรียกกาหนึ่งกา

สิบกาคดีนี้มีสิบมีสิบยันอยู่ในตัวเดียวกันเขาเรียกว่าสิบกา

สำหรับค้าขายทำมาค้าขึ้นอะไรอย่างนี้ นั่นแหละ

จริงแล้วก็ไม่รู้จะอีลงอีกทีหรือเปล่าแต่เราอุ่นใจสบายใจแค่นั้นเอง

ที่ไหนที่ไหน ตอนไปถ่ายไม่ได้ยินได้ยินตอนตัดต่อ นวนคร
ตอนแรกไม่ได้ยินแต่พอไปฟังเสียงคือขยายเสียงแล้วเป็นเสียงเหมือนแบบ

มีเสียงที่บอกมาเป็นนี่น้อยแบบ

โอ้โหไม่มีใครพูดเลยมีเธอพูดอยู่คนเดียว
ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ คุณนาวินต้าวันนี้ก็เรียกว่าเป็นคุณพ่อป้ายแดง เลยนะ คะ มอบชีวิตให้ลูก

อ๋อเหรอ เห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามารอดูกัน
ใส่ไข่กันต่อนะคะ ฉันจะดูว่าเธอจะฉีกอันไหนกินช็อกกี้เนี่ย ผมก็ต้องฉีกนี่สิ
อันนี้ แล้วทุกคนจะแย่งกันนะคะ
บอกว่าฉันจะกินอันนี้ จริงๆอร่อยทุก

เดี๋ยวก็จะโปรดไม่เหมือนกัน ใช่นะฉีกก่อน
เอาไปเลยอันนี้ผมให้เลยอันนี้ผมให้เอง ได้ไหมนี่ได้ไหมเนี่ย เบอร์เบอร์เบอร์ไม่ต้อง ตามโรงพยาบาลครับ น่ารัก
ไม่ต้องส่งมาอย่างนี้นะ ส่งส่งมาอย่างนี้หรือคนจะโทรไปหรือเปล่า เอาเราไม่ส่งมาอย่างนี้เหรอ
ต้องส่งเบอร์โทรศัพท์มาใช่ไหมเราจะได้ติดต่อกลับไปได้

แฮชแท็กเหรอ เออให้คนเมื่อกี้ผมว่าจิตใจเขาดี จิตใจเขาดีไม่เหมือนมดดำ พี่หนุ่มอยากให้คนนี้ใช่ไหม เขาน่ารักเขาน่ารัก

คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีกับไฮโซน้ำหวาน
แล้วก็หนุ่มนาวินต้าด้วยนะคะ
เพราะว่าวันนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันแล้วนะคะ
คลอดน้องลูก้าหรือว่าเด็กหญิงพินวายาวะพลกูลนะคะ
เมื่อช่วงเวลา แปดนาฬิกาหกนาทีที่ผ่านมาค่ะ
โดยมีน้ำหนักแรกเกิดอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมนะคะ
ความ ยาวก็ สี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นั่นเองค่ะตาโต
ก่อนหน้านี้คุณพ่อนาวินต้าก็เผยที่มา
สำหรับชื่อน้องลูก้าเนี่ยมาจากภาษาอิตาลีค่ะ
แปลว่าแสงสว่างเนื่องจากว่าเป็นลูกที่เกิดในช่วงฮันนีมูนที่อิตาลี
ส่วนชื่อจริงก็คือเด็กหญิงพินวาแปลว่าเสียงพินค่ะ
เสียงแรกของวงปีภาษนะ
ก็แสดงความยินดีกับคุณนาวินต้าแล้วก็คุณน้ำหวานด้วยนะคะ
อ่าแต่เห็นเขาบอกเขาชีวิตนี้ตอนนี้เขามอบให้ลูกและเมีย

พวกผู้ชายที่มีลูกสาวเนี่ยนะ

คือผู้ชายที่มีลูกสาวแบบจะเกิดการปกป้องกัน
แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าลูกผมเป็นผู้หญิงหรือเปล่า

น่ารักตาจิ้มลิ้มเลยอะ น่าเอ็นดูดูสิ นี่เราไปขอพี่นาวินต้าจากโรงพยาบาลเลยนะคะ ขอบคุณ ใช่ค่ะ หรอ ใช่เพราะว่ายังไม่เห็นภาพเลย นี่เป็นที่เดียวเลยใช่ไหม
นะเพลงชื่ออะไร ลูก้า พินวา ลูก้าแปลว่าแสงสว่างพินวา
ชื่อจริงชื่อ พินวาแปลว่าเสียงพิณ เสียง พินวาแล้วพินวาวาแปลว่าอะไร เป็นดนตรีที่ได้ยิน ก่อน
ของวงปี พา ภูรดา ของ มายูชื่อภูรดา ภูรดา มาจากมาจาก
ภูรดาแปลว่าผู้ผู้รักในแผ่นดินเกิด เอ อ อุ้ยดีอะ ลูกฉันชื่อไมเคิลไม่มีคำแปล ไม่ไม่แจ็ค พิสูจน์แล้วสุด ยอด เออ แจ็คสันไหม ระวังจะรูปเป้านะจ๊ะ ไม่ไม่แจ็คไมเคิลเฉย

คุณชายคุณวิกกี้ดีนะฮะคืออย่างนี้นักข่าวเองพอไปเจอคุณชายนะครับ
ก็เลยได้มีการไปถามนะครับว่ากระแสข่าวลือนางเอกวอแหวนที่โดนสามี
ทำร้ายร่างกายเนี่ยถูกโยงไปด้วยเนี่ยรู้สึกยังไง
คุณชายก็บอกจริงเหรอนี่เพิ่งได้ยินนะตกใจมากนะเนี่ย
คือไม่มีทางเลยที่ชายจะทำร้ายเขาแม้แต่นิดเดียวเพราะในความคิดของชาย
ที่ครอบครัวเลี้ยงมาเนี่ยคือเราไม่มีทางที่จะทำร้ายผู้หญิงแน่นอน
ถามว่าซีเรียสไหมที่ถูกโยงชื่อแบบนี้ชายบอกก็ไม่ซีเรียสนะครับ
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริงแต่ชายจะซีเรียสกับประเด็นพวกนี้
มากกว่าเพราะในฐานะที่ชายเป็นผู้ชายคนนึงอะเนอะ
เอ่อและก็การที่มีผู้ชายสักคนไปรังแกผู้หญิงอันนี้เนี่ย
ชายซีเรียสแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ
บอกเลยแบบจะมองหันซ้ายหันขวาตะแคงไงผมก็มั่นใจไม่ใช่คุณชัย
คือเป็นข่าวจาก จากเว็บข่าวเว็บหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครไขปริศนาออก เขาดี ยังไม่มีใครไขปริศนาเป็นใคร ยังไม่มียังไม่มีนะ เราก็ไปไป ใหญ่เลยเนี่ยดูสิ
จากนั่นมาอ่านให้ฟัง นะฮะอีกข่าวหนึ่งคือวิววรรณรสนะคะ ตอนนี้ก็เปิดธุรกิจความงามขึ้นมา แต่ไม่ได้ชวน

เป็นเพื่อนกันเป็นแฟนกัน โนชาเหรอ น้องน้องบอย ธนาฉัตรบริรักษ์ปัดท่อ อ๋อน้องน้องคุณบอย
เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นแฟนกันใช่ไหมเขาเปิดตัวแล้วนะโอเค
เขาเปิดธุรกิจตัวใหม่นะคะเป็นธุรกิจความงาม
แล้วก็เห็นดาราหลายคนทำเครื่องสำอางของตัวเองก็เริ่มวางแผนชีวิต

แบ็คก่อนเปิดตัวก็กระแสค่อนข้างดี
ก็เลยมีกำลังใจตอนนี้ก็ปรึกษาคุณแม่แล้วก็พี่ในวงการธุรกิจ

แต่ไม่ได้ชวนคุณหน่องมาเป็นหุ้นส่วนด้วย

แล้วเราเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกันมาก
ยังไม่ปรึกษาอะไรเขาแต่เขาก็รู้นะคะแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้

ตอนนี้เราก็ได้คนที่คว้าแชมป์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ

ชื่อน้องอ้ำทัพทันวิภาวะสุขเจริญนะคะ
พิสูจน์แล้วก็เรียกว่าเป็นนุ่มที่มีความคูล
หุ่นดีดีกีเลิศโชว์ไอเดียเจ๋ง

ให้คณะกรรมการจนคว้าตำแหน่งนี้ได้
นี่เลยอันนี้เป็นครูกายคนแรกของเมืองไทยนะคะ
ก็คว้าเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งแสนบาท
แล้วก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดค่าย

อยากให้ถอดตลอดเวย์ อ๋อคุณเลือก

ซึ่งคนนี้รถเมย์ไม่ได้อยู่ทีมคนนี้
ซึ่งคนนี้จริงต้องบอกเลยว่าใน

ตอนนี้ ตอนนี้เขาปาดเปรียว ความรักทำให้โลก
ความรักมีความรัก
เย็นสงบนิ่ง พรุ่งนี้ถึงแม้คุณหนุ่มไม่มาแต่คุณหนุ่ม
ฝากมาให้เดี๋ยวฝากมาให้ฝากมาให้นะ
สำหรับแฟนบัวรอยพรุ่งนี้
เรื่องราวแปลกทั่วประเทศ